คงอยู่ในพื้นที่ชนบุรีครับแต่ว่าคราวนี้เป็นชาวบ้าน

จะมีภาพเป็นตะปูเรือใบแบบนี้

โอ้โหแล้วมันแหลมสามด้านสามทางเลย นี่
ถ้าที่ฉันขับรถไปรับรองมียางแตก
ใช่ไหมครับแล้วปรากฏว่าถนนเส้นนี้
เมื่อกี้นี้เห็นไหมฮะ รถยังขับผ่านไปผ่านมาอุ้ย

ตะปูเรือใบโรยไว้เป็นตับ

โพสต์เตือนภัยถนนเส้นทางลงจากสี่แยกซีเกาะ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เขาบอกครับว่า

ในถนนตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยฮะ
มันมีตะปูเรือใบแบบนี้ถูกโรยเอาไว้เยอะเลย
แล้วเหมือนเพิ่งทำขึ้นมาใหม่ด้วยนะ

เหมือนเจาะจงเหมือนตั้งใจจะเอามาโรยไว้ตรงนี้

ยังไม่มีใครรู้สาเหตุเลยครับเพราะงงเหมือนกัน
ผู้ใหญ่บ้านบอกเจ้าของ เฟซบุ๊ก บอก
ถนนเส้นนี้นะมีทั้งรถเล็กวิ่งผ่าน
รถใหญ่ก็วิ่งผ่านรถบรรทุก
แล้วเกิดว่าไปเหยียบเข้าเนี่ยยังไงอะ
คือมันไม่ใช่แค่ยางแตกนะคุณคิงแต่มันจะไปถึงกระทั่งว่า
ถ้ายางแตกรถเสียหลักเกิดอุบัติเหตุตามมาอีก
นั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นและเป็นความเสี่ยงและอันตราย
ดังนั้นตอนนี้ยังไม่รู้จุดประสงค์คนทำนะฮะ
ฝากถึงคนที่คิดจะทำหรือทำไปแล้วอย่าทำอีก

อย่าหาทำครับไม่อย่างนั้นแล้วสุดท้ายเนี่ย
เดี๋ยวสุดท้ายตำรวจจะตามหาตัวคุณเจออย่างแน่นอน
แล้วก็ฝากย้ำเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ
ย้ำอีกครั้งนะถนนตรงนี้คือทางลงจากสี่แยกซีเกาะ
มุ่งหน้าออกบายพาร์ทในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
ระมัดระวังหน่อยนะฮะนี่ป้ายถนนตรงนี้เลย
ถนนท้องคุ้งหนองรีตรงจุดนั้นซอยนั้นนะครับ
มีสิ่งหนึ่งที่ที่ฉันแอบเห็นน่ะโอ้สายไฟ
เนาะก็ ฝากพื้นที่ช่วยตรวจสอบด้วยครับ โอ้ ค่ะ